คุณผู้ชมค่ะไปดูที่เรื่องที่แบบตลกกันบ้างดีกว่าค่ะ
และที่สำคัญพวกคุณสองคนต้องอิจฉาแน่นอน

พิธีกรคนเก่งของเราค่ะคุณโอปอลปานิสราของเรานะ
บอกเลยมีช็อตให้อิจฉากับบิลกิ้นด้วย
สนิทกันแบบว่าเอาหน้าเนี่ยแนบอกลงไปเลย

จะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ เจาะแจ๊ริมจอ พิธีกรคนเก่งแม่โอบโอปอเหง
แน่นงานชุกคิวงานไม่มีกุ๊กกู งานไทย
เกาหลีแม่ฟาดเรียบอะค่ะ
กินเขาจัดให้ใกล้ชิดจนแฟนคลับต้องอิจฉาบัตรจั
มือหมื่นห้าก็ทำไม่ได้ Very วี ไอ พี เป็นไง

แต่สายตาประหารทำร้ายกันมากอะค่ะแม่
ไหนจะมือโอบไหล่ feel แฟน
ไหนจะกอดแบบใกล้ชิด
ได้อารมณ์แบบมาวินโดยไม่ต้องแข่ง

มันสาแก่ใจจริง

เจ๊าะแจ๊ะริมจอ